ไปดูเหตุการณ์นี้หน่อยท่านผู้ชมครับที่ปราจีนบุรีนะครับ
รถกระบะคันหนึ่งอยู่ดีจอดกลางแยกคนขับลงมานอนชักดิ้นชักงอชักเกร็งอยู่กลางถนนนะฮะ

ครับ ฮะ อยู่เฉยๆก่อนอยู่เฉย
นี่ฮะ ชาวบ้านก็พยายามจะไปช่วยกัน
เป็นใครใครก็ตกใจค่ะนึกว่าแบบไม่สบายแบบ
ต้องการการประถมพยาบาลอะไรหรือเปล่า
แต่เขาบอกเขาเจ็บเขาปวดนะคุณเขียนมาสอน
แต่ชักไปคือชักไปเรื่อยเลยฮะ
จากหน้าอกลงมานี่เห็นขาไหม
ปลายเท้า เอาเดี๋ยวไปนี่ไปข้างบนอีกแล้ว

ไม่รู้จะช่วยยังไงระหว่างนี้รอกู้ภัยมาด้วย
นะฮะรอแจ้งเจ้าหน้าที่ด้วย

นี่เป็นถนนสายสามสิบสามตัดใหม่มุ่งหน้าเข้าตัวเมืองปราจีนบุรีนะครับ
คือทีแรกตอนที่เขาจอดรถแล้วเขามานอนอยู่บนถนนเนี่ย
เหมือนยังมีสติอยู่เขาตะโกนเรียก ขอความช่วยเหลือจากทุกคน
พอมีคนเข้ามาเขาบอกให้ถอยออกไปเขาบอกเขาอึดอัด
แล้วก็ชักเกร็งเลยนี่สักพักนึงเขาหยุดหยุดแล้วขอน้ำดื่ม
พอเอาน้ำให้ดื่มนี่เห็นไหมมีพี่เขาเอาน้ำไปให้ดื่ม ดื่มเสร็จชักอีกรอบนึง
เขาก็ยืนยันตลอดว่าเขาไม่ได้กินเหล้าเขาไม่ได้ดื่มเขาไม่ได้เมามา
นี่เขาบอกเขาเจ็บหน้าอกตั้งแต่เช้านะไปทำงานเพื่อนร่วมงาน
ไม่มีใครสนใจอะไรเลย จนตอนเย็นอาการเจ็บหน้าอกมันหนักขึ้นกว่าเดิม
ขับรถออกมาเนี่ยถึงขั้นฟุบลงกับพวงมาลัย เขาหนักขนาดนี้เนี่ย
ยังไม่มีใครพาเขาไปหาหมอ เขาก็เลยต้องขับรถออกมาเอง
เพื่อจะไปหาหมอ นี่นะฮะแล้วระหว่างทางเนี่ย
เขาบอกเขาไม่ไหวเขาจอดรถเขาต้องลงมานอนกลางถนนอย่างนี้

หมอบกับพวงมาลัยไม่มีใครสนใจผมผมร่วงลงมาใช่ป่ะผม
ไหวจริงนะแต่ว่ามีพี่เจ๊กเกอร์เขามาช่วยผม
แล้วเขาบอกว่าจะพาผมไปโรงพยาบาลผมนั่งอยู่ใน หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆค่อยๆใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆหายใจเข้าลึกๆตั้งสติตั้งสติ ไม่มีโรคอื่นนะ เป็นภูมิแพ้อย่างเดียวใช่ไหม ครับ ไม่มีใช่ไหม มีภูมิพี่ได้กินยาแบบมีโรคฟังนะฟังนะฟังนะครับผมไม่กินเหล้า
นี่ฮะสุดท้ายเขาบอกเขานี่ยังไม่ได้บวชให้แม่เลยนะ

ขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน

แล้วก็ชักต่อนะฮะจนกู้ภัยมาถึงฮะ
วันนี้ยังดิ้นเห็นไหมฮะ ต้องเอาขึ้นเปรย์บอร์ด
เพื่อจะพาไปโรงพยาบาล สุดท้ายต้องจับรัดแขนรัดขาครับ
เพราะไม่อย่างนั้นนี่เอาไม่อยู่นะฮะ แล้วก็พาตัวส่งโรงพยาบาล
เดี๋ยวต้องให้แพทย์ไปตรวจสอบทั้งเรื่องสุขภาพร่างกายสุขภาพจิตใจด้วย
นี่เห็นไหมฮะมาช่วยกันใหญ่เลย
เราก็ถามเพื่อนร่วมงานนะครับ
ที่ว่าจักรพันธ์เขาบอกนี่ผมปวดหน้าอกเจ็บหน้าอกตั้งแต่เช้าไปทำงาน

ผมต้องขับรถออกมาเองนี่ฮะเพื่อนร่วมงาน
บอกใช่จักรพันธ์นี่บ่นเจ็บหน้าอกตั้งแต่เช้า
จนเลิกงานเนี่ยจะกลับบ้านเขาก็บอกว่ายังไม่หายเจ็บหน้าอก

เขาบอกพอเลิกงานจะพาไปหาหมอ เขาไม่ยอมไป
บอกเดี๋ยวต้องหาบัตรประชาชนอะไรพวกนั้นก่อน
เขาก็พยายามจะเออรอว่าเดี๋ยวจะไปหาหมอไหม
สุดท้ายยังไงไม่รู้จักรพันธ์เนี่ยเอะอะโวยวายขึ้นรถขับรถออกมาเอง
นี่ แล้วก็มาจอดรถนอนอยู่กลางถนน
ที่ผ่านมาก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่เขาไม่เคยมีอาการแบบนี้นะฮะ
เพื่อนบอกว่าไม่รู้ว่าเครียดอะไรช่วงนี้
เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรใช่ไหมคะ?

แต่กู้ภัยบอกส่งไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยไปดึงสายน้ำเกลือออกอีก อ้าว
แล้ววิ่งหนีออกมาจากโรงพยาบาลอีก
ตำรวจต้องไปตามตัวกลับมา แล้วก็ส่งโรงพยาบาลอีกรอบหนึ่ง อืม

เดี๋ยวคงต้องให้แพทย์ดูแลเรื่องของจิตใจด้วยล่ะ